คุณผู้ชมคะทีนี้เราก็ไปดูไปดูกันต่อเลยนะคะ

ครับท่านววัชิระเมธีนะฮะก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่
แล้วก็ทุกหน่วยงานนะครับที่ปฏิบัติงานกันอย่างเต็มที่
ในการช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่แม่สายออกมาจากถ้ำหลวงนะครับ
แล้วก็ยังมองว่าการทำพิธีแผ่เมตตาหน้าถ้ำหลวงของพระครูบาบุญชุ่ม
เป็นเรื่องดีเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงาน
แล้วก็ท่านววัชิระเมธีท่านก็แนะนะ
ให้ทีมหมูป่าบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้สละชีวิตในภารกิจครั้งนี้ด้วย
ซึ่งก็หมายถึงจ่าเอกสมานกุนันด้วยนะครับ
เรื่องของจ่าเอกสมานกุนันก็ถือว่าเป็นฮีโร่เป็นวีรบุรุษถ้ำหลวงด้วย
เมื่อวานทางพบศูนย์แล้วก็ทางทุกคนที่มาแถลงข่าวก็ยกย่องแบบเดียวกัน
คือวีระบุรุษถ้ำหลวงนั่นเองนะครับ
โดยพระมหาวุฒิชัยวัชิระเมธีเจ้าของนามปากกาววัชิระเมธี
และผู้ก่อตั้งศูนย์วิปัสนาสากลไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงราย
ร่วมแสดงความยินดีและความสำเร็จในการลำเลียงทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยนะครับ
โดยกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่และทุกหน่วยงานที่เข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้
โดยทุกคนต่างก็ทุ่มเทความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่
ยังมองว่าทุกคนคือฮีโร่ที่ช่วยให้ทีมหมูป่านั้นรอดชีวิตนะครับ
ท่านววัชิระเมธีท่านยังแนะนำให้เด็กทีมหมูป่าบวชเนร
หลังจากเหตุการณ์กลับสู่ภาวะปกติเพื่อเป็นการขอบคุณทุกฝ่าย
ทั้งยังได้อาจจะได้ปฏิบัติธรรมอุทิศบุญกุศลให้แก่จ่าเอกสมานกุนันอดีตหน่วยซิล
ผู้สละชีวิตในภารกิจครั้งสำคัญครั้งนี้นะครับ
วิธีที่ดีที่สุดถ้าน้องๆอยากจะบวชอาตมาว่าทางนี้เป็นวิธีที่พิเศษที่สุดเลย

เราชาวไทยชาวโลกก็คงจะประนมมือสาธุการให้น้องๆเป็นแน่
ใครก็ตามที่มาช่วยน้องๆถึงขั้นวางชีวิตลงเป็นเดิมพัน
น้องรำลึกถึงพระคุณของท่านเหล่านั้น
ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมแผ่บุญแผ่กุศลให้
อาตมาว่าดวงวิญญาณของท่านผู้วายชนหากรับรู้รับทราบได้
โดยญาณวิถีใดๆก็คงจะอนุโมทนาสาธุการ
พระมหาวุฒิชัยยังกล่าวถึงกรณีพระครูบาบุญชุ่มพระเกจิชื่อดังนะครับ
ที่ได้ทำพิธีแผ่เมตตาเปิดทางถ้ำหลวง
บอกว่าถือว่าเป็นการหลอมรวมทุกศาสตร์และความเชื่อของคนไทยได้อย่างลงตัวนะครับ
นับเป็นเรื่องดีและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานนั่นเองนะครับ
อันนี้ความคิดความเห็นของท่านววัชิระเมธีนะครับ